คุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาด
หลายคนอยากจะไปเที่ยวมันสนุกสนานในตลาดน้ำเนี่ย นะ ใช่ของกิน เยอะ
แต่เวลาไปแล้วไปได้แค่ที่เดียวไง

แต่ว่าผมจะพาไปที่หนึ่งที่จังหวัดสมุทรสงคราม
สามารถเที่ยวได้ถึงสามตลาด
ตลาดน้ำไปเที่ยวได้สามที่ในวันเดียวเลยนะจะบอกให้
ติดตามได้กับผู้สื่อข่าวของเราคนนี้นะครับ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยวันนี้นะครับ
ผมพาคุณผู้ชมและก็พิธีกรทั้งสามท่าน มาท่องเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
ภายในวันเดียวเราเที่ยวได้ถึง สาม ตลาด
โดยตลาดเช้านั้นเรามากันที่ตลาดน้ำท่าคาครับ
ซึ่งที่นี่นะครับมีของหวานซึ่งแปลกมากครับ
เป็นสังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อนนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ผมขอท่องเที่ยวบรรยากาศ
ภายในตลาดน้ำท่าคากันก่อนครับ
ตลาดน้ำท่าคาคืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ในอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ชาวสวน
อาชีพดั้งเดิมของผู้คนในท้องถิ่น

ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตริมคลองท่าคา
ที่ชาวสวนยังใช้เรือเป็นภาษณะ

ส่วนใหญ่จะใช้เรือในการขนส่งสินค้า

พืชผักสวนครัวและผลไม้

ส่วนราคานั้นก็ย่อมเยาว์ซะเหลือเกิน
หากชาวสวนคนไหนมีฝีมือในการทำอาหาร

และอีกมากมายหลายเมนู

หนึ่งในนั้นคือของหวานชื่อแปลกหู
ทำให้ผมต้องตามไปดูว่ามันเป็นยังไง
นั่นก็คือสังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อน
ซึ่งรสชาตินั้นต้องบอกเลยว่า

จนผมต้องขอตามไปดูขั้นตอนการผลิต

เจ้าของร้านและผู้คิดค้นไอเดียของหวานเมนูนี้
โดยส่วนประกอบก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมอ่อน

น้ำตาลมะพร้าวแท้ไร้สารเคมีเกลือสมุทร
ส่วนเนื้อมะพร้าวที่เราเรียกว่าล่อนจ้อนนั้น

หรือที่ชาวสวนเรียกว่ามะพร้าวอ่อนใกล้ทึนทึก
จากนั้นต้องปลอกเปลือกแล้วแกะเนื้อมะพร้าวออก
ด้วยการใช้มีดคมคว้านเนื้อออกจากกะลา
แล้วนำมะพร้าวที่ได้ไปล้างน้ำให้สะอาด

จนทำให้มะพร้าวล่อนจ้อนนั้นมีสีขาว

ก็นำไข่ไก่นมสดน้ำตาลมะพร้าว

จากนั้นก็เทสังขยาหยอดลงไปในมะพร้าวที่นึ่ง

ก็จะได้สังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อน
รสชาติอร่อยพร้อมนำไปขายแล้วล่ะครับ
ซึ่งยอดขายนั้นต้องบอกว่าดีมาก

นอกจากนี้ยังมีวุ้นมะพร้าวล่อนจ้อน
และน้ำมะพร้าววุ้นใบเตยล่องหนอีกด้วย
มันเป็นของแปลกแล้วก็มีตัวสังขยานมสดด้วย
ก็คือเอามะพร้าวตัวที่ไซส์เล็กอะค่ะ
มาแปรรูปเป็นคว้านออกมาเป็นลูก
แล้วก็หยอดเป็นเนื้อพวกสังขยา
แล้วก็จะเป็นสังขยานมสดแทนแทนตัวกะทิอะค่ะ

สังขยาเราจะเป็นสังขยากะทิใช่ไหมคะ
ก็เลยลองเปลี่ยนดูว่าเป็นสังขยานมสด
แล้วเราก็ทำให้มันค่อนข้างไม่หวานมาก

เพราะว่าลูกนึงเนี่ยเหมาะกับหนึ่งคนทานได้หมดนะคะ
เพราะไซส์มันกำลังดีแล้วก็เป็นวุ้น
บางคนก็จะชอบเป็นลักษณะชอบเป็นวุ้น

อย่างที่ออกมาตรงนี้เนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวก็สนใจ
แล้วก็รสชาติของมะพร้าวที่เนี่ย

แล้วก็ทำให้มะพร้าวมีความหวานในตัวเองค่ะ
เวลานี้ก็ช่วงใกล้เที่ยงพอดีครับ
ผมจึงพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ
ที่ตลาดน้ำบางน้อยอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
อยู่ใกล้กับตลาดน้ำอำภาวาเพียงแค่ สี่ กิโลเมตร

อยู่ที่หน้าวัดเกาะแก้วอำเภอบางคนที
เมื่อก่อนตลาดน้ำบางน้อยเป็นที่ค้าขายผลไม้
พืชผลทางการเกษตรจากชาวสวนที่อยู่รอบตลาด

ทำให้ตลาดน้ำบางน้อยเปลี่ยนจากตลาด
กลายเป็นชุมชนเก่าแก่ริมน้ำ
ที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นอยู่
และวิถีชีวิตริมน้ำอย่างเรียบง่ายให้คงอยู่เหมือนเดิม
พอช่วงบ่ายแก่เราก็ไปเที่ยวกันต่อที่ตลาดน้ำอำภาวา
ที่ตั้งอยู่ริมคลองใกล้วัดอำภาวันเจติยาราม
ที่นี่เป็นตลาดน้ำยามเย็นแห่งแรก
แต่ตลาดแห่งนี้จะดูคึกคักเป็นพิเศษ
เพราะมีร้านอาหารมากมายหลายร้อยร้าน
รวมไปถึงร้านขายของฝากที่กระจายอยู่ทั่ว
ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวในยามเย็น
ที่เปิดให้บริการในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
มีสินค้าทุกอย่างของจังหวัดสมุทรสงคราม

ถือเป็นทริปที่คุ้มค่าและใช้เวลาไม่นาน
ที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง
แต่ที่เหมือนกันคือวิถีชีวิตริมคลองของผู้คน
ที่ยังมีให้เห็นเหมือนเช่นในอดีต

หากใครมองหาที่เที่ยวชิคเก๋ไก๋สไตล์ไทยแลนด์
แนะนำตลาดน้ำสามแห่งนี้
เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน